แอนไต่มาตั้งแต่ค่าตัวตอนละแบบ สามพัน แปดพัน อะไร

คนดูไม่ต้องการให้แอนไปทำร้ายตัวละครเขา

แล้วเขาทนทนดูเห็นคู่นี้เจ็บปวดไม่ได้ใช่

มันก็กลายเป็นแอนโดนถล่มถล่มถล่มเยอะมา

คือเรามองความเป็นทหารไทยกับเจ้า หญิงตอนเขาเป็น แฟนกันยัง

สวัสดียินดีต้อนรับสู่รายการธนท้องนะครับคุณแอน

ในทีวีว่าสวยแล้วนะ สวยกว่าในทีวี สามร้อย เท่านะค่ะ

จริงๆเจอแขกรับเชิญมาเยอะไม่น่าจะหายสั่น
นั่นสิ นี่คือคนแรกในรอบ ปีนี้หรือ รอบการทำงานนะ เนาะ รอบปี
จะทำงานมานานนะครับที่ตื่นเต้นมากที่สุดในชีวิตนะ

ปี แต่ผมอยู่ในวงการมา ยี่สิบ ปีสาม ปี
เพื่อคุยเบื้องลึกเบื้องหลังสักนิดสักหน่อยก่อนก่อนที่กล้องจะลั่นนะครับ ค่ะค่ะค่ะ
ถามด้วยความรักนะครับคดีความเป็นยังไงบ้างค่ะ
ผมเห็นคดีความก่อนที่เราคุยกัน ก็หวั่นใจว่าคุณแนนจะไม่ไม่อยากจะพูดเรื่องนี้ ค่ะ
แต่คุณแดน น่ารักนะไม่ค่อยไม่ค่อยให้รายละเอียดเพราะว่าเป็นห่วงน้องด้วยใช่ไหม ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ

ตอนนี้อยู่ในช่วงตามตามของคืนค่ะ
นี่คือเรื่องเสียใจที่สุดครั้งล่าสุดในชีวิตไหม
จริงๆคนเรามันมีอะไรให้เสียใจเป็นระยะ

แต่อันนี้มันเป็นวิบากกรรมที่ใหญ่ที่สุด

ค่ะมันเป็น โอ้โหมันเยอะมันเยอะอะ
ก็ไม่คิดตอนแรกก็ไม่คิดว่ามันจะจะจะรู้สึกขนาดนี้
แต่แบบมันมันหลายความรู้สึกมันเรื่องของความอยู่มานานด้วยแหละ ครับ
อะไรเงี้ยมันเลยเหมือนแบบเหมือนเราแต่งงานอยู่กับสามีมาสิบปี
นอนอยู่ด้วยกันทุกวันตื่นเช้ามาเขาเป็นอีกคนนึงเนี้ย
มันจะเป็นเหมือนพลิกความรู้สึกอย่างนั้นมากกว่า

มันก็เลยรู้สึกอกหักอะไรอย่างนี้มากกว่า

แต่แบบส่วนใหญ่ก็จะร้องกับตัวเองเงียบๆกับในจังหวะที่เพื่อนพูดอะไรที่มันเรากำลังต้องการอะไรเงี้ย

ถึงเวลาขายของแล้ว วันนี้เราอยู่ที่แอนเพลสค่ะ

คือเขาให้เกียรติโดยการใช้ชื่อเราเท่านั้น

เขาใหญ่โตเราเป็นแบบอพาร์ตเมนต์เล็ก ๆ ที่ ครับ
ให้ นักศึกษาเช่าอะไรอย่างเงี้ย หมายถ่อมตัวอ่า
มีแค่ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้องเองค่ะ

ผมอะเป็นเป็นแฟนคุณคุณแอนแบบเดนตายแล้วนะได้ ได้แบบแบบนั้น ค่ะ รุ่น

นั่งกับคุณยายนั่งกับพื้นนะดู ดูละครกลางห้องนะ ค่ะ ค่ะ
จำได้หมดว่าละครที่คุณแอนเล่นอะไรบ้าง

แต่ว่ามันแบบโอ้โห ตอนนั้นสนุกมากสนุก
ตอนนั้นเล่นกับพี่ต้นจักริด

แต่แอนต้องเล่นเป็นบทมีมีผัวแล้วอะไรเงี้ย
เป็นความรักเราค่อยเติบโตเราเป็นเด็กอะอะไรอย่างนี้
ก็จะไม่จะไม่ลึกซึ้งก็ต้องโดนโดนเคี่ยวเข็นเหมือนกัน

มันผิดกับมาตรฐานของดารานางเอกสมัยก่อนนะ

อย่างแบบนางเอกอายุสิบเจ็ดจะมาเล่นมีสามีแล้ว

แล้วจินตนาการยังไงว่าเราเรามีสามีอะ

แอนเชื่อว่ามันเป็นเรื่องมันเป็นพลังงานเดียวกัน

แต่มันอยู่ที่เป็นเป็นคนละชนิดเท่านั้นเอง สอง
นารีเล่นไปสองคนนะ

นี่คือบทนางเอกคนแรกๆในประเทศไทยป่ะ

แอนจำได้ว่าแอนเล่นแทนนักแสดงพี่รุ่นพี่คนหนึ่ง

มันหวยมันก็เลยมามาออกที่แอน อืม

แต่เราไม่รู้หรอกว่าฮิสซีเรียเล่นเป็นยังไงก็
ก็ต้องค่อยไปเรียนรู้กันให้หมอ อธิบายอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็แต่ก็จำไม่ได้แล้วนะว่าอาการมันคืออะไรยังไง

แล้วก็เล่นต้องแบบอยากได้ผัวแม่อะไรเงี้ย
ต้องกินผู้ชายทั้งสนามฟุตบอลอะไรเงี้ย
แบบแบบไปจะไปเอา ผู้ชาย มาไว้ในห้องเราสิบกว่าคนอย่างเงี้ยเออเออ เออเออเออ
อีนี่จะจัดการทุกคนเลยในเวลาเดียวกัน
แต่ว่าโชคดีป้าแจ๋วเขาก็ทำภูมิกับ
ก็ทำเป็นตลกเหมือนผู้ชายโอ้โหผู้หญิงมึงน่ากลัวมาก
ผู้ชายก็หนีเราไปเองเราก็เลยไม่ได้ผู้ชายอะไรเงี้ย อ่า
คือเขา ทำให้ออกไปใน way ตลกไม่ใช่ dark อ่า ครับ
มันก็เลยแบบ เออคนดูมันก็เลยย่อยง่าย อืม
แล้วก็ไม่ถึงขั้นขมเกินไปสำหรับคนดูอะไร
ตอนนั้นได้ค่าตัวสองสองตัวหรือตัวเดียวแหละผมสงสัยมานานแล้วนะ

แต่ ว่าค่าตัว แอนถูกมากนะตอนนั้นยังเด็กน้อยไง เห รอ

อยู่ ข้าง แอนเล่นหน่อยได้สามร้อยโดนหัก สามร้อย บาท

แต่ happy ใช่ จ้วงซะ จ้วงซะจักแร้แบบ ขึ้นเอ็นเลย

ดังก็มีสามีสามคนสี่คน
ใช่สนุกสนานไหมฮะจินตนาการตอน

พอบทยากๆก็โยนมาให้แอนเลยไง

แต่ว่าไม่ไม่ dark เท่าไอ้เจ้าตัวนี้ไอ้เจ้าสองละลีอะไรเงี้ย

เรื่องแรกเคนก็มาแบบว่าหน้าตาสิวเขอะ
แบบวัยรุ่นแบบไม่ดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ย

แต่ก่อนเขาเป็นเด็กเหมือนโดนบังคับให้มาเล่นละครอะ ครับ
เหมือนแบบเขาแบบหน้าบึ้งบึ้งไม่ไม่ไม่อยากคุยไม่คุยอะไรเงี้ย

เหมือนเด็กมีปัญหาอะไรเงี้ย

แต่อยู่ไปอยู่มาก็นางก็เป็นของนางอย่างนี้แหละ

ค่ะอุ้มรัก กับเคนธีรเดชอีกเช่น เดียวกัน อุ้มรักใช่ ใช่

คุณแอนเคยให้สัมภาษณ์ว่าถ้านางเอกกับพระเอกเคมีเข้ากันเนี่ย

แอนเชื่อทฤษฎีนี้นะ ถ้ามันมีความแบบ เคมีต่อกันน่ะ ค่ะ อืมอืม อืม
คือมันไม่ใช่มันจะเป็นความพิเศษบางอย่างที่มองกันแล้วมัน
ปิ้งปั้งปิ้งปั้งปิ้งปั้งอะไรอย่างเงี้ย
คือคนดูแล้วเขาเชื่อมไปกับเราอะนึกออกไหมเอออะไรเงี้ยใช่ใช่ ใช่
คือมันต้องต้องหาจังหวะนี้ให้เจอ
ถ้าคู่ไหนหาได้ก็ก็จะกลายเป็นคู่คู่ขวัญไง ในสมัยนั้น ครับ

ของแอนกับเคนนี่เหมือนขั้วลบกับขั้วลบ

นิสัยไม่ดีก็ไม่ดีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

แบบปะทะออกกันอะเวลามีปัญหาอะไรจะตีกันอะไรเงี้ยคือ
คืออยู่กันไม่ได้ไม่สามารถเป็นสามีแอนได้
ไม่ใช่หยินหยางใช่ไหมคือหยางก็หยางใช่ไหม ใช่

เอ้ยจะมาแกล้งอะไรเขาแบบอะไรอย่าง

เราเดินเข้าไปเขายืนอยู่แล้วเราเอาเท้าถีบเขาตกน้ำ

ไม่ได้อย่ามาเล่นอะไรไร้สาระกับเขาอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย

คุณแอนว่าทั้งสองคนแอนกับเคนน่ะ
อะไรอะไรที่มันทำให้เราเป็นคู่ขวัญ

บางทีเวลาจะเล่นอะไรเราจะรู้สึกว่า ครับ

นะคะ แล้วอย่างจะ love scene หรืออะไรเราไม่มี

เหมือนเรามีเพื่อนเราก็จะชอบสนิทกับเพื่อนคนเนี้ย

เมื่อบังเอิญเนี่ยมันมีอะไรที่มันคลิกกันอยู่อะ

ยังค่ะเล่นก็ดีนะมีไส้ลอยไปมาก็อยากเล่นนะ

มันเป็นงานที่มีทั้งศิลปะและพาณิชย์อยู่ด้วยกัน

ในขณะเดียวกันเราก็ต้องรันด้วยตัวเลขด้วยเงินอะไร
มันก็เลยกลายเป็นงานที่อยู่ย้อนแย้งกันเอง

คน ห้าสิบ คน เดี๋ยวคนนี้ลูกไม่อยู่

คนนี้ทะเลาะตีกับคนนี้
คนนี้ไปแอบชอบคนนี้

ไปถือบุหรี่ทิ้งไว้ที่บ้านคนที่เราถ่าย

ใช่ มันเลยเป็นงานที่แบบ

เพราะ ฉะนั้นมันเลยต้องหาคนที่รู้ใจกัน ครับ

เราก็เออเรามันเป็นเรื่องผู้หญิงมันใกล้ตัวเรา อืม

ไปสร้างอุปสรรคให้ตัวละครเขาอะ

อันนี้ฝากบอกคุณแอนไปบอกคุณแม่เขาด้วยนะ
ค่ะ เออแล้วไปบอกสามีด้วยนะ

ทั้งเพลงทั้งทั้ง คู่ จิ้นนี่นะโอ้โหแบบได้ไป หมดเลย

คือคนบางคนเขาอ่านแล้วเขาเขาไม่ชอบไง

แต่ไอ้อกเกือบหักมันโชคดีมันจะเป็นของเราอะ
มันก็ผ่านมือคนมาเยอะไม่มีใครทำ

ก็ทำปรากฏว่าแล้วจังหวะที่ทำอะ
แอนชอบชีวิตในวัยเด็กที่เขาพี่น้องเขารักกัน

แล้วมันแล้วมันมาแอบจีบสามีตัวเอง

นึกออกปะ ไม่ได้อยากให้ทำ อยากทำนักใช่ไหม

มันเหมือนแบบมันม้วนจบไปเร็วเกินอะ

เขาโอเค เขาก็ช่วยแอนเกลา อะไรบางอย่าง อ๋ อ

คนดูดันไม่ชอบสองตอนนี้ที่แอน ที่แอนทำ อ่า

แล้วเขาทนทนดูเห็นคู่นี้เจ็บปวดไม่ได้ใช่

ต่างประเทศก็เริ่มจะซื้อละครไทยไป

กันยัง หญิง ไปแล้ว

สวีทให้เห็นนะเขาไปแอบแอบอะไรอย่างเงี้ย

บๆแล้วก็ เขาไม่อยากให้เห็นก็ไม่ดูก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ครับ

เอาจริงๆแอนจะไปถ่ายที่คาซัคสถาน

เขาต้องไปเรียนที่คา เขาต้อง ไปอยู่ คาซัคสถาน อะ ใช่ใช่ใช่ใช่ใช่

เลยต้องย้ายทุกอย่างไปอยู่บนดอยที่เชียงใหม่

แต่ก็เราก็ สู้กันสุดพลังจนถ่ายเท่าที่ถ่ายได้มา

แล้วก็เป็นมาริโอยาย่าเพราะคนน่ะ

พี่แอฟบอกเออเออคู่นี้คู่นี้พี่ว่าจับกันได้
คือแอนอะจะทำอะไรแอนไม่ได้คิดได้เองคนเดียวนะ

เล่าอุปสรรคที่ฟ้าท้าทายคุณแอนทองประสมหน่อย

ตอนแรกเขาไปอะไรนะไปหว่านเมล็ด

คือแอนอะไปเช่าไป เช่าค่ะ เรื่องนี้นะ
ไปเช่าชาวม้ง ชาวดอยอะค่ะว่า ครับ
ขอให้ปลูกข้าวไว้ให้แอนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะแอนอยากให้ข้าวมันมันขึ้นรวงสีทองทอง
แล้วก็มีเรือนหออยู่ตรงกลางอะไรเงี้ย อ่า

แล้วเขาก็รดน้ำเลี้ยงให้แอนรอแอนกลับไป
ก็ไม่ได้กลับจนข้าวมันล้มไปอีกรอบนึง
เพราะว่าโควิดตอนนั้นจังหวัดเชียงใหม่ไม่ให้ขึ้นเลย

ก็เลย อะไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นไป ครับ

ปลูกดอกไม้ไว้เป็นเวลาหกเดือน

ที่ที่ที่ ที่สุพรรณแทนครับ

อะมันเหมือน กองถ่ายเป็นเป็นที่น่ารังเกียจครับ

มันมันมันเหมือนคนมันกลัวโควิดไง

เออเราก็ต้องเรียนรู้โควิดคืออะไร

ความอดทนตรงนั้นเยอะมาก

ถ้าวันนี้มันจะดีเพื่อให้พวกแอนได้ชื่นใจบ้าง

กับหยาดเหงื่อที่ที่ทุ่มเทลงไป

แล้วถ้าคุณหมดปลาเข็งอะ

เวลาจะทำละครเรื่องหนึ่งเนี่ยครับ

โอ้โหช่วงชีวิตของตัวละครมันยาวมากอะ

หลอกล่อให้คนดูมาดูให้ได้อะ

ก้าวข้ามมาตั้งแต่ยุคที่เป็น

เป็นแบบเนี้ย ใช่มันแบบโอ้โห ดิจิตอลละ

บางคนก็ยังไม่รู้จักยาย่าก็ยังมีเลย

เราจะเอาเด็กพวกนี้มาดูละครเราได้ไง
มัน ต้องแบบทะลุทะลวงไปหาเขาให้เจออะครับ

เห็นทวิตนี่แบบโอ้ขึ้นเหมือนกันนะคือเธอ เต็มไปหมดเลยนะ ใช่ ใช่ใช่

มันก็สนุกดีอะบางทีความเอออะไรแบบนี้มันก็แพลตฟอร์มพวกนี้มันทำให้เราเห็นความรู้สึกคนสดๆอะ ครับ
พอเขาทำอ้าวเรื่องนี้ทำไมเขาไม่เข้าใจวะเราว่าเราคลิปเราถ่ายทอดไปเคลียร์แล้วนะ
ทำไมทุกคนสงสัยอะเออว่ะก็ เป็นจุดบอด อืม
อย่างสมัยก่อนเรา เราทำอะไรไปกว่าเราจะรู้ feedback คน ดูว่า ใช่
เฮ้ยเรื่องนี้เขาไม่เข้าใจเนี่ยละครจบไปแล้วนะ นึกออกว่ากว่าจะมาถึงเราใช่ ใช่
ใช่แล้ววันรุ่งขึ้นต้องเปลี่ยนกลยุทธ์ใหม่เลยเฮ้ย

ยกตัวอย่างหน่อยสมมติถ้าคือเธอเนี่ยครับ มา ค่ะ
มันอะไรที่เราต้องปรับหน้างานแบบกระทันหันเลย
เออเดี๋ยวนะของคุณเธออาจจะจะจะอืมเรื่องอะไรนะ

ความรุนแรงอันเนี้ยไม่คิดว่าเขาจะรับได้แน่ๆ

พระเอกจะเจอสิ่งนี้เรา trim ออกไปดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย คนดูต้องไม่ไม่รับตรง นี้แน่ๆเราจะเดาทางได้เลยเราก็ trim ออกถ้าไม่ได้เสียกับเนื้อเรื่องอะไรเงี้ย อ๋ อ ในยุคสมัยใหม่เราต้องคิดเยอะขนาดนั้นใช่ไหม เรื่องเพศเรื่องการ บูลลี่เรื่องความ เท่าเทียม ใช่ใช่ มันต้องแก้ เกม ใช่ ใช่ใช่
บางทีเราคิดเราทำไปเราไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ

แต่มันมีคนมองแบบนั้นได้

หรือไปเบลอไปลบอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่า

เพราะฉะนั้นมันก็ดีอย่างหนึ่งก็ปรับตัวได้เร็ว

เราโตมาแบบยายยายทำงานได้วันละสี่สิบบาท

ให้สัมภาษณ์ว่าอีกสองปีจะไม่เป็นนางเอกแล้วเหรอโอ้ผมนี่แบบ

ยังเด็กมากเลยเราก็ไม่ ได้แต่งตอนนี้ไม่ ได้ ค่ะ ขอทำงาน ก่อน